คุณผู้ชมครับทั้งสองท่านครับเอาพี่ต้นก่อน
ถ้านึกถึงร้านสะดวกซื้อพี่ต้นนึกถึงอะไรครับ

ไม่ได้มาโฆษณาให้เขาแต่นี่เซเว่นนะเห็นพัดลมไหม
เว่นติดพัดลมแล้วเหรออะอะงงดิงง

เปิดโล่งจ้องแบบนั้นคือเขาไม่ติดแอร์เหรอคะ?
หลายคนถามว่าทำเองเปล่าเซเว่นปลอมเปล่า

จริง ชัดเจนข้างในก็ตู้ชัดเจนเหรอฮะ
คือเป็นการเปิดร้านเล็กไม่มีแอร์แต่มีโลโก้
แล้วก็ชื่อร้านชัดเจนมีพนักงานใส่เสื้อยูนิฟอร์ม
จำดูก็รู้ว่าใช่กำลังจัดของอยู่คนเดียว
แล้วร้านที่ไปเจออยู่นี้นะครับอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ร้านแบบนี้คนกรุงเทพนะฮะอาจจะไม่เคยเห็น
เพราะเป็นร้านที่ให้บริการแบบตู้หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญนะฮะอยากได้อะไรหยอดแล้วมันก็จะลงมา
เข้าไปตามสินค้านั้นนะครับ
ส่วนพนักงานที่เห็นเนี่ยน่าจะมาเติมสินค้าเท่านั้น

เหมือนมีร้านสะดวกซื้อมาอยู่ใกล้บ้าน
แต่มุมมุมของการมองมันต้องมีตรงกันข้ามอยู่แล้ว
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหพี่ทำแบบนี้
แล้วร้านขายของชำจะเหลือ

ขอโทษนะฮะเซเว่นในกรุงเทพนะเดี๋ยวนี้นะนะฮะ
มีน้ำพริกปลาทูมีปลาทูมีผัก

ผัดตรงนั้นเลยผัดข้างในเขาก็มีให้
นี่แปลกดีเซเว่นโอเพ่นแอร์ไม่เคยเจอมาก่อน